ก็ยังคงมีบุคคลใกล้ชิดเข้าไปร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ
ส่วนคุณพ่อของคุณน้ำตาลเองก็บอกนะคะว่าไม่เชื่อว่าลูกสาวจะถูก คุณสัย
ตามที่มีกระแสข่าวลือพูดถึง
บอกเลยคุณพ่อบอกเลยคือถ้ามีตะปูออกมาเนี่ยจึงจะเชื่อ
คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าอาการของน้ำตาลเหมือนคนโดนของ
แบบอะไรธาตุแตกอะไรแบบนี้ทำของหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
เนื่องจากว่าทีมแพทย์ตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุป
เกี่ยวกับ ป่วย หาสาเหตุ ยังไม่ได้นะ
แต่ว่าล่าสุดคุณพ่อก็ออกมาบอกไม่เชื่อแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมก็มีบุคคลในวงการบันเทิง
และคนใกล้ชิดไปร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
โดยมีนายถกลเกียรติวีรวรรณ
แล้วก็เป็นผู้จัดละครเรื่องผู้กองยอดเสน่ห์ที่น้องน้ำตาลเป็นนักแสดงนำ
ก็ไปเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ
นายวิโรธทองชิวพ่อของน้ำตาลกล่าวว่า
ยังไม่ได้ฝันถึงน้องน้ำตาลเลยแต่คิดถึงเขาตลอด
ส่วนที่มีกระแสพูดถึงการเสียชีวิตว่า
เกี่ยวกับการถูกคุณสัยหรือถูกของหรือไม่นั้น
เรื่องนี้พ่อของน้องน้ำตาลปฏิเสธทันทีค่ะว่า

แต่ถ้ามีตะปูออกมาจึงจะเชื่อและตอนนี้ก็ไม่ติดใจอะไรแล้ว
แม้ว่าล่าสุดทีมแพทย์จะแจ้งนะคะว่า
หลังจากน้ำตาลสิ้นใจเนี่ยหมอมีการส่องกล้องเข้าไปในโพรงจมูก
เหมือนกับจะมีตุ่มหรือว่ามีก้อนอะไรอยู่ในนั้น
แล้วก็ตัดไปตรวจแล้วนะคะ
ก้อนนี้บอกว่าอีกสองอาทิตย์จึงจะรู้ผลว่า

นี่แหละอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีเราจะได้รู้ว่าโรคนี้เกิดจากอะไรนะ

ส่วนการลอยอังคารหลังจากการชาปนกิจในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ
คิดว่าคงจะเป็นแม่น้ำสมุทรสาครข้างๆวัดนี้เลย
คุณพ่อบอกที่เลือกที่นี่เพราะว่าสะดวก

ลอยกระดูกน้ำตาลทั้งหมดจะไม่เก็บเอาไว้เลยนะคะ
เพราะว่ากระดูกน้ำตาลไม่ได้มีลูกมีหลาน
แล้วก็จะมาทำบุญให้เขาได้ตลอดด้วยเหมือนกันค่ะ
อย่างไรก็ตามส่วนของงานศพน้ำตาลมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ลอตเตอรี่เนี่ยแวะมานั่งขายกันอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ

มีผู้มาซื้อเลขวันเวลาเสียชีวิตของน้องน้ำตาล
ก็คือวันที่สิบสี่มิถุนายนเวลาตีสองสิบเจ็ดนาที
รวมถึงอายุ ยี่สิบแปด ปีย่าง ยี่สิบเก้า หมดไปเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกแล้วค่ะ